เปิดปากกับภาคภูมิ ก็โอนไปวันนั้น เพราะมันไม่ใช่ชื่อหนู

มึงไปแจ้งมาเอาคุณกลับก็ตีนะไป มึงทำกูนะมึงหยุดมึงหยุดมึงไปตำรวจกับกูไปโรงพักกับกูเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับ หญิงสาวคนหนึ่งอย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะเธอเป็นพนักงานของร้านนวดแถวดอนเมือง เธอบอกว่า สามสี่ วันมานี้เนี่ย ไม่ได้ทำมาหากินเลยต้องหยุดงานเลยนะไปเรื่องคดงคดีอะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดสืบเนื่องมาจากผู้

นะครับถูกต่อว่าด่าทอถูกดึงมือโทรศัพท์ล่วงตกแตกแล้วอยู่ดีๆผู้ชายคนนี้ก็ขี่รถ หายไปเลย
บัญชีที่เช็คกันเนี่ยที่โอนไปก็ไม่ใช่ชื่อเธอเป็นชื่อของคนอื่นด้วย
เธอเลยบอกว่าอยากจะมาเปิดความจริงมาเปิดปากมาขอความเป็นธรรมผ่านรายการของเราหน่อย
เพราะว่าชีวิตสามสี่วันนี้ไม่ได้ทำมาหากินแล้วถูกหาว่าไปเอาเงินของเขามาเรื่องราวต่างเนี่ยนะฮะเดี๋ยวคุยกับหญิงสาวคนนี้
ส่วน คุณผู้ชายที่อยู่ในคลิปนะครับถ้าดูรายการอยู่อยากจะชี้แจงอีกมุมนึงหรืออยากจะทำความเข้าใจอะไรกันยังไงเนี่ย บอกได้เลยนะฮะ
เราพยายามโทรหาอยู่วันนี้โทรเป็นร้อยสายอยู่เหมือนกันครับความจริงโทรตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ยังไม่รับโทรศัพท์นะฮะเดี๋ยววันนี้ตรวจสอบเรื่องนี้กันนะครับ
วันนี้อยู่กับผมที่รายการนะครับคุณน้ำนะฮะที่เป็นผู้เสียหายนะครับ จะมาพูดคุยกันนะครับสวัสดีครับคุณน้ำครับ

เล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นวันนั้นคือวันที่เท่าไหร่ในคลิป

ใช่ค่ะสิบธันวาคม เริ่มแรกเลยเนี่ยเขาโทรมาก่อนค่ะโทรมาช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งเกือบเกือบเที่ยงอะค่ะ

ใช่โทรมาทางไลน์ค่ะเขาโทรมาแล้วเขาก็พยายามเหมือนโทรมาก่อนแต่หนูไม่ได้รับสายเพราะว่ายังไม่ได้ตื่น

ไม่ได้รับสายเพราะว่าไม่ตอนแรกหนูยังไม่ได้หนูเพิ่งตื่นนอนด้วยค่ะ
ก็พยายามโทรหนูก็เลยพยายามสอบถามว่าพิมพ์ถามกลับไปว่ามีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เขาก็พยายามบอกว่าช่วยรับสายผมหน่อย แล้วก็ช่วยส่งโลเคชั่นที่อยู่นะตอนนี้ให้เขาหน่อยได้ไหม
หนูก็ก็เหมือนแบบสอบถามว่ามีอะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาก็ไม่ตอบเขาก็โทรอย่างเดียว
คือเรามีเบอร์ไลน์กันเพราะว่าเขาเคยมาใช้บริการนวดกับน้องที่ร้านก็สองครั้งใช่ไหมสองครั้ง
แต่ครั้งล่าสุดจะครั้งที่สองนี่จะเป็นวันที่สองธันวาคม ใช่ ครั้งสุดท้ายเนี่ย คือครั้งที่สองเมื่อวันที่สองธันวาคม สิบธันวาคม ใช่ค่ะ ใช่
พี่จิติอะไรพี่จิตินี่แหละนะโทรมาหาใช่ค่ะบอกส่งโลเคชั่นให้หน่อยช่วยรับสายหน่อยใช่
กำลังดำเนินการแจ้งความจับหนู

จับหนู ข้อหาช่อโกง ใช่ค่ะ ตื่นค่ะ ช่อหาช่อโกงด้วย ตื่นเลยไหมเนี่ยตอนนั้นอะ
งงตื่นเลยแล้วหนูก็ถามว่าหนูทำอะไรผิดหนูไปโกงพี่ตอนไหน
เราไม่ได้เจอกันอืมเขาก็พูดจาไม่ดีค่ะเขาก็พูดคำหยาบประมาณว่า
มึงน่ะเอาเงินกูไป วันที่เจ็ดอะ มึงกับกูอะเจอกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมพูดพูดคำหยาบอะค่ะหนูก็เลยยืนยันว่าหนูไม่ได้เจอเขาอ่า
แต่เขาบอกว่าเจอเจอวันที่เจ็ดนัดเจอกันแล้วเขาก็ว่าจ้างหนูด้วยเงินเนี่ย
เก้าร้อยบาทอันนี้เขาอ้างนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ย
โอนยอดผิดเป็นเก้าหมื่น เขาบอกว่าเจ็ดธันวาคมเนี่ย
เรานัดเจอกันนะ ให้น้ำเนี่ยนวด ให้ ใช่ค่ะ มาทำงาน ใช่ค่ะ
ค่านวดเก้าร้อยบาทที่มาที่ร้านที่ทำที่ทำงานนวดอยู่เนี่ย
นวดแผนไทยเนี่ยใช่เก้าร้อยใช่ค่ะแต่เขาโอนให้เก้าหมื่นใช่
เพราะฉะนั้นคุณหนูต้องคืนผมใช่ เขาบอกว่าหนูจะต้องเอาเงินมาคืนเขา
ซึ่งหนูก็บอกไม่ได้รับแล้วจะคืนยังไงแล้วก็ไม่ได้เจอกัน
เขาก็ยืนยันว่าเจอเจอแน่นอนหนูก็เลยเหมือนกับมีการพูดออกไปว่า
ถ้าเกิดว่าพี่อะอ่าถ้าเกิดว่าพี่โอนให้หนูจริงอะ
หนูขอสลีปได้ไหมคะจะดูชื่อผู้รับเขาก็เหมือนประมาณว่า
เออมึงกูโอนให้มึงแน่นอนแหละยังไงก็ชื่อมึงมึงเป็นคนรับแน่นอน
มึงจะต้องโดนดำเนินการตามกฎหมายแน่นอน แล้วก็หนูก็เลยบอกว่าถ้า
แต่ว่าถ้าไม่ใช่ชื่อหนูเนี่ยหนูจะฟ้องกลับหมินประมาทนะคะ อืม
เขาก็บอกว่าฟ้องเลยไม่กลัวหรอกเพราะว่ายังไงมึงก็เป็นคนเอาเงินไป
แล้วในระหว่างนั้นนะคะ เขาก็เลยพูดว่าแต่ว่าถ้ามึงบริสุทธิ์ใจจริงอะ
มึงต้องเปิดวีดีโอคอร์ ให้เห็นหน้าเพื่อที่จะให้อ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะ
ได้เห็นหน้าหนู ใช่ค่ะ ขอวีดีโอคอร์ แล้วทำยังไงน้ำทำยังไง
ก็บริสุทธิ์ใจก็คอค่ะ ก็จากโทรเสียงเป็นเปลี่ยนเป็นวีดีโอคอล ใช่ค่ะ
แต่ว่านะตอนนั้นหนูก็มีแบบอัดแบบเป็นเหมือนเขาเรียกวีดีโออะค่ะ
แต่ว่ามันจะไม่มีเสียงทางฝั่งนั้นจะมีแต่เสียงฝั่งหนูอย่างเดียว
จะเห็นภาพนี้ใช่ไหมนี่ใช่ไหม ซึ่งที่ที่พี่จิติเขาอยู่ด้านบนเนี่ยคือ ใช่ใช่ค่ะ
อยู่ที่สพ ใช่ค่ะ เราดูแล้วเป็นเป็นสถานีตำรวจจริงจริง อ่า
เขาก็เหมือนแบบในระหว่างที่หนูขอสลิปเนี่ยเขาก็เดินไปหาเหมือนน่าจะเป็นร้อยเวรนะคะ
ให้ช่วยเขาให้ให้เขาอะช่วยเปิดเอ่อสลิปโอนเงินยอดที่เขาโอนไปเก้าหมื่น
ระหว่างนั้นหนูก็รอเขาก็จะพูดจากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณว่า
เนี่ยเขาเอาเงินผมไปผมมาหมดตัวเลย โทรศัพท์ เขาเหมือนเขามีสองเครื่องอะค่ะ เขาเปิดจากอะไรเปิดจาก โทรศัพท์
แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนประมาณว่าหนูเนี่ยเอาเงินเขาไปหมดตัวเลย
เขาก็ร้องห่มร้องไห้แบบประมาณว่า เอาเงินไปหมดแล้วเขาทำงานมาอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาโทษว่าเป็นหนูเลยอะพี่ หนูงง ระหว่างนั้นน้ำคิดคิดยังไง งง
หนูก็แค่งงว่าไอ้เงินทิพย์เนี่ยมันเข้ามาได้ยังไง ไอ้เก้าหมื่นมันมาจากไหน
ตอนนั้นหนูก็พยายามคิดว่า หรือว่าแอปธนาคารมีปัญหามันเลยไม่ขึ้นยอด
ในตอนนั้นอะเราคิดการไปถึงว่าเราจะโทรไปหาธนาคารแล้วอืม
เพื่อที่จะสอบถามว่ามันมียอดนี้เข้ามาจริงไหม อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แต่ในระหว่างนั้นเขาก็เปิดสลิปของเขาขึ้นมาปรากฏว่าชื่อมันไม่ใช่
เขาเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึง จ่อที่โทรศัพท์เครื่องที่เป็น มาจ่อเลย
มีมีแอปโอนเงินใช่ค่ะที่อยู่ที่หน้าโต๊ะตำรวจใช่ค่ะให้เราดูใช่ค่ะ
มียอดโอนเก้าหมื่นจริงจริงแต่ไม่ใช่ชื่อหนู เป็นชื่อคนอื่น ใช่นามสกุลก็
ชื่อก็ไม่ใช่ไม่มีคำว่าใกล้เคียงเลยเอ่อแล้วก็บัญชีผู้รับอะค่ะ
ส่วนบัญชีนั้นเนี่ยเขาชื่อสุภาวดีใช่ไหม ใช่ค่ะ
เผื่อคุณสุภาวดีดูอยู่นะฮะถ้าเกิดว่าจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะครับ
เอาเป็นว่าชื่อของคุณจิติเนี่ยโอนไปเก้าหมื่นโอนไปสุภาวดี

หนูก็บอกหนูก็โวยวายแล้วทีนี้เพราะว่าเราไม่ผิด
เขาเคยรู้จักชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรเราไหม
มารู้เพราะว่าเราเวลาเราจ่ายเงินเนี่ยเขาจะโอนให้หนูค่ะ

ใช้อ่านวดเสร็จเสร็จคิดงงคิดเงินเขาก็โอนเงินผ่าน
แต่เขาจะเป็นการเหมือนสอบถามหนูแบบเหมือนประมาณว่าเลขบัญชีเลขบัญชีอะไร

ก่อนกดโอนยังไงเราก็ต้องถามก่อนชื่อนี้ใช่ไหม
ค่ะเขาจะเป็นคนลักษณะแบบนี้หลังจากที่จากที่หนูเคยทำงานกับเขาเนี่ย
เขาจะเป็นคนที่รอบครอบนะคะเพราะว่าเวลาที่เขาจะโอนเงินให้ใครเนี่ย
เขาจะต้องแบบคำนวณคิดแบบยอดนี้ถูกไหมอะไรประมาณนี้ค่ะชื่อถูกไหม
แล้วเขาก็จะมาย้อนดูก่อนก่อนที่เขาจะกดโอนในในที่หนูเคยทำงานเขาจะเป็นแบบนี้
เอาแล้ววันนั้นพอพอดูแล้วเอาเป็นเอาสุภาวดีเนี่ยแล้วแล้วน้ำบอก

เขาบอกไม่ใช่มึงนั่นแหละเป็นคนเอาไป

เขาก็บอกว่าเงินในเก้าหมื่นเนี่ยเข้าหนู
หนูก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่พี่ชื่อมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่หนู

เพราะยังเพราะอะไรเขาใช้เหตุผลอะไรว่าเขาถึงคิดว่าสุภาวดีคือคือน้ำ

เขาเจอกับหนูวันที่เจ็ดเขาเขาพูดแต่อย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้เจอกันนะพี่
เรามีสองบัญชีหรือเปล่าเรามีอีกชื่อนึงหรือเปล่า
บัญชีหนูจะมีอยู่ทั้งหมดมีธนาคารนะคะจะมีกสิกรที่หนูใช้ประจำก็คือเป็นที่โอนกับเขา
แล้วก็มีไทยพาณิชย์ไทยพาณิชย์เนี่ยหนูเคยทำก็เพราะว่าตอนนั้นหนูเปิดร้านขายของ อืม
แล้วก็จะมีออมสินนี่ออมสินนี่หนูคือหนูทำไว้เป็นเหมือนแบบกู้ยืมตอนตอนนั้นนะคะ
กู้ยืมมามันก็มันมันก็ไม่มันก็ไม่มีบัญชีอื่นแล้วมีแค่นี้ค่ะ
บัญชีที่เราเคยมีเนี่ย ชื่อทิติรัฐหมด ชื่อหนูหมดค่ะ

ไม่มีสุภาวดีอะไรเลยไม่มีค่ะเอาแล้ว

รวจด้วยนะ ต่อหน้าตำรวจค่ะในในระหว่างนั้นอะเหมือนการที่หนูหนูก็เลยเหมือนตัดปัญหาก่อนตอนแรกก็คือ

นะคะแล้วก็ผ่านวีดีโอให้เขาดู
คือชื่อหนูเพื่อที่ ใช่แต่เขาไม่ดูค่ะในคลิปจะมี พี่ดูเลยนี่
เขาก็มองมองอย่างอื่นเขาก็ไม่สนใจคือเขาไม่ยอมมองชื่อที่มันปรากฏเลยอะค่ะ
หนูมีวีดีโอคอร์หนูหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ไม่มอง
แต่เขาก็จะพยายามพูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
ผมจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อที่จะได้เงินคืนผมต้องการเงินคืนอะไรประมาณเนี้ย

ตอนนั้นอะเหมือนมันเถียงกันหนูก็เถียงกับเขาเพราะตอนนั้นหนูก็มีอารมณ์แล้วโมโหแล้ว
ทางตำรวจก็คงจะรำคาญด้วยมั้งคะเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่า
เออไม่ต้องไปคุยกับมันหรอกคุยไปก็เท่านั้นแหละ
คนมันเอาไปมันก็ไม่ยอมรับหรอก ดำเนินการแจ้งความได้เลย
ยืนยันว่าเราได้ยิน ใช่แล้วหนูก็เลยพูดสวนกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยค่ะว่า
ทำไมเป็นเหมือนประมาณว่าไม่เอ่อคุณตำรวจไม่น่าพูดอย่างนี้นะคะ
ไม่งั้นหนูจะแจ้งความกลับนะเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นผู้ต้องหานี่
แล้วหนูก็ไม่ได้เอาเงินเขาไปแล้วหนูก็บอกเขาว่า
มันอะก็มีบัตรประชาชนที่หนูวางให้เขาดูเนี่ยว่าชื่อมันไม่ใช่เนี่ยอืม
แล้วจะมาพูดแบบนี้ก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วสายก็เหมือนเหมือนเขาลุกเดินหนีอะค่ะแล้วสายก็เขาก็ตัดสายหนูไป
ตัดสายทิ้งเลย ใช่ในตอนนั้นอะหนูก็คิดว่าคงจะจบแล้ว
ตอนนั้นคือสิบเอ็ดโมงประมาณเที่ยงค่ะคุยจบก็ประมาณเที่ยงอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็หนูก็คิดว่าเรื่องอะจบแล้วเพราะว่า
กังวลใจเหรอวันนั้นเขาบอก เขาแจ้งความแล้วนะกังวลใจ
เขาบอกนี่ผมแจ้งความคุณช่อโกงนะ แต่ว่าชื่อไม่ใช่ชื่อหนูไงคะ
ก็เลยคิดว่าอ่าน่าจะจบ ใช่แล้วหนูก็พยายามเข้าใจในอีกมุมหนึ่งก็คือว่า
ในสลิปมันขึ้นว่าเก้าหมื่นจริงหนูก็เลยพยายามคิดว่าเขาอาจจะโมโห
หรือว่าอาจจะแบบขาดสตินะตอนนั้นอืมแต่ในใจหนูตอนนั้นอะ
หนูก็อยากได้คำขอโทษแต่หนูก็มีพิมพ์ไปด่าเขาอะค่ะ
แล้วก็ไม่ได้คุยกับเขาเลยยันหนูก็ไปหนูก็ออกไปนั่งคุยกับพี่คนนึงที่รู้จักอะค่ะ
ก็ไปนั่งก็กำลังคุยกับเขาอยู่ที่ที่เกิดเหตุอะค่ะ
ที่ที่ร้านตรงนั้น ใช่ค่ะแล้วก็ไปนั่งก็กำลังคุยกันอยู่
เขาเนี่ยก็โทรไลน์เข้ามาอีก สองสาย เขาก็บอกว่า
ต้องดูยอดว่ามันมียอดเก้าหมื่นเข้ามาไหมต้องดูแบบตัวต่อตัว
คือโอนไปชื่อสุภาวดี เราบอกเราไม่ใช่ชื่อสุภาวดี เราชื่อทิตาลี ใช่ ใช่แต่จะดูสลิปหนู ใช่
แต่เขาบอกเอางี้ขอดูวันนั้นหน่อยใช่ขอดูแอปมือถือแอปของแบงค์เนี่ยใช่
ของที่ตาลีหน่อยว่าวันที่เจ็ดธันวาคมเนี่ย มีย มียอดเก้าหมื่นเข้าไหม
หมื่นเข้าไหมใช่ไม่ได้รู้กันกับสุภาวดีแบบโอนไปชื่อนั้นแล้วถ่ายมาชื่อนี้อย่างนี้ใช่ไหม ค่ะเขาเขา
เขาพูดอย่างนี้แล้วหนูก็เลยมีการพูดกับเขาว่า
แต่ว่าการที่จะเข้ามาคุยเนี่ยต้องมีสติแล้วก็ต้องพูดจาให้ดี
เพราะว่าตอนที่หนูคุยเนี่ยเขาพูดจาไม่ดีแล้วก็ด่าหนูแล้วก็โมโหโวยวายตลอด

แล้วเขาก็บอกว่าได้ครับขอแค่แบบช่วยผมเพราะว่าผมต้องการเงินคืน
เขาก็วางสาย แต่หนูก็กำลังยืนคุยกับพี่คนนั้นนะคะที่อยู่ที่ที่เกิดเหตุ
ในจังหวะที่เขาเดินเข้ามาเขาด่าเลยค่ะเขาพูดไม่ดีเลย
เขาบอกว่าอยากจะมาดูน้องก็เลยบอกว่าอยู่ที่ไหนอย่างนี้เหรอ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

บอกโอ้โหนี่เขาก็กลุ้มใจอยู่เหมือนกัน สามสี่ วันไม่ได้ทำมาหากินเลย
น้องผู้ชายอะช่วยรับสายหน่อย เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าจะไปไก่เกลี่ยอะไรเดี๋ยวพี่ไปด้วย
เดี๋ยวไปนั่งฟังแล้วว่าเออมันยังไงบ้างจะ ได้จบครับ
คือถ้าเขาเอาตังค์ไปจริงก็ดำเนินคดีเขา
แต่ถ้าเขาไม่ได้เอาไปยังไงต่อ
มาเจอตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมโวยวายโวยวายแล้วก็หายไปเลย ไม่
วันนี้โวยวายได้เนี่ยโทรเข้ามาในรายการมาโวยวายต่อหน้าก็ได้ไม่ว่าเลยสักคำ

คุณจิติถ้าเกิดว่าดูรายการอยู่นะครับ

คอมเมนต์หรือว่าส่งข้อความอะไรเข้ามาก็ได้เดี๋ยวเราติดต่อหา
รวมทั้งคุณสุภาวดีที่มีชื่อว่าคุณจิติเขาโอนเงินไปให้เก้าหมื่นบาทด้วยนะครับ

หลังจากที่สิบธันวาคมสพคูคศ
เขาโทรไลน์มาหาเราวีดีโอคอลมาหาเราสุดท้ายเขาบอกขอดูเลย

แบงค์ในมือถือเราอะว่าเราไม่ได้ไปรับเงินต่อช่วงจากคนชื่อสุภาวดีใช่ไหม

เขาก็มาถึงที่ร้านตามเหตุการณ์ในคลิป

ตอนแรกที่คุยกันก่อนก่อนที่มันจะเป็นสาเหตุที่เขาจะทำเหมือนแบบขู่ก่อนนะคะ

หนูไล่ให้เขาดูแต่ละยอดเลยในวันที่เจ็ดว่ามันมียอดอะไรบ้างซึ่งมันไม่มียอดทั้งเก้าร้อยทั้งเก้าหมื่นมันไม่มีเข้ามา

ใช่แล้วหนูก็บอกว่ามันลบไม่ได้พี่มันมันของธนาคารมันลบไม่ได้
หนูก็เถียงกับเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวกูจะต่อยหน้ามึงนะประมาณเนี้ยค่ะ

ใช่ค่ะแล้วพี่คนที่ที่หนูรู้จักเขาก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมไม่พูดกันดีดี

เขาก็เลยบอกออกไปคุยกันข้างนอกในคลิปมันจะมีเสียงที่เขาอัดไว้ค่ะ
เขาบอกให้เอาไปคุยข้างนอกต้องพูดจากันดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นหนูก็มองว่าถ้าเขาขู่แล้วเนี่ยมันก็เริ่มไม่ปลอดภัยกับตัวหนูเอง
หนูก็เลยเดินหนีออกไป พอเดินหนีออกไปนั่งปุ๊บอะค่ะเขาก็เดิน
แต่ก่อนก่อนที่เขาจะไปเนี่ยเขาก็เหมือนพี่ผู้หญิงเขาก็เลยถามว่า
แล้วได้ไปแจ้งความหรือยังกับ สอนออะไรพวกนี้ค่ะที่ว่าเงินหายโอนผิด
เขาบอกว่าเขาแจ้งแล้วแต่ว่ามันดำเนินการช้าแล้วก็ไม่ทำอะไรให้เขาเลย
เขาเลยต้องทำด้วยตัวเอง ค่ะแล้วเขาก็พูดแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า เหรอ
แล้วกูโอนเงินให้ใครวะเขาพูดคำนี้ขึ้นมา

ใช่ค่ะแต่ หนูหนูก็คิดว่าถ้าเขาพูดคำนี้น่าจะหยุดได้แล้วน่าจะจบแล้วน่าจะเข้าใจ ได้ยิน
ถ้าเกิดสมมุติน้องผู้ชายดูอยู่นะฟังไปด้วยเดี๋ยวจะได้ถามเลย
อยากรู้มากเลยแล้วปกติเรารับเงินเรารับยังไง
คือ บัญชีเราเองไหม?

คือเปิดมาแต่ละวันที่จะทำงานเนี่ยลูกค้ามามีการรับบัญชีตัวเอง
แล้วแต่ค่ะบางทีก็เงินสดบางทีก็เงินโอนแล้วแต่เขาสะดวกเลยค่ะ

เงินโอนนะคะก็เป็นชื่อบัญชีหนูเป็นพร้อมเพลย์ค่ะ

น้ำเขาบอกว่าเขามีอยู่สามสี่บัญชีบัญชีธนาคารแต่ว่าเป็นชื่อชื่อชื่อหนูหมดที่ตาลีของเขาหมดเลย

เอาเป็นว่าวันนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจิติเขาจะจากไป

ใช่ค่ะก่อนที่เขาจะฉุดกระชากเนี่ยเขาเขาได้เดินที่หนูไปนั่งปุ๊บอะค่ะ

เราเห็นภาพในกล้องวงจรปิดแล้วคุณจิติอยู่ในสาย เดี๋ยวคุยเลยนะฮะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะติดต่อกันไม่ได้อีก

สวัสดีครับคุณจิติครับสวัสดีครับ

อ่าคุณจิติฮะยังไงขอพูดคุยกันหน่อยกันแล้วกันตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นเอาในมุมของคุณจิติลองเล่าให้ฟังหน่อย
พี่คนเงินหายคนเงินหายพี่หมดเลยไม่เหลืออะไรแล้วพี่เงินที่เก็บมาคือหมดแล้วผมก็ตามหาเงินผมว่าผมโอนไปที่คนนี้จริงหรือเปล่าผมก็ไม่ตั้งใจที่จะทำร้ายเขาเลย พี่ฟังนะผมไปธนาคารทั้งสองเที่ยว ผมเพิ่งพยายามหาเงินตามตามเงินผม เข้าใจไหมครับ อ่า เดี๋ยว
เดี๋ยวนะคุณจิติอาจจะเย็นนะคุณจิติค่อยเล่าค่อยเล่าอันนี้ร้องไห้อยู่ใช่ไหมเนี่ย

ชื่อชื่ออีกชื่อนึงไม่ได้ชื่อของทางน้ำเขาที่ว่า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
แต่ผมพยายามถามผมว่าใช่คุณมีบัญชีอื่นหรือไหม
ผมก็ไล่ถามทุกคนพี่เข้าใจไหมผมก็ไล่ถามทุกคน
จนผมไล่หาไม่เจอแล้วจนผมทำอะไรไม่ได้แล้ว
ทีเนี้ยผมก็ต้องนั่งคิดแล้วว่าผม
ผมก็ไม่รู้หาทางไหนเหมือนกันพี่ผมก็ต้อง
ถึงคิดว่าไอ้ที่ว่าโอนไป
ไปให้ใครก็ไม่รู้หรือจะอะไรยังไงก็แล้ว
เก้าหมื่นอะ ผมผมไม่ได้เข้าหาว่าเขาเอาไปผมถามแต่ว่า
ผมโอนเข้าไปในบัญชีคุณหรือเปล่า อ่า ผมถามเขาเฉยๆผมไม่ได้กล่าวหาว่าเขาเอาไปนะครับ อ้าว
โอเคคุณจิติยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหาว่าน้ำเนี่ยเขาเอาไปแค่ถามว่าโอนเข้าบัญชีเขาหรือเปล่า
ใช่ครับเพราะผมก็ไล่ถามทุกคนที่มีธนาคารออมสิน อือฮึไม่ใช่ผมไม่ไล่ถาม
แต่ทีนี้ทางน้ำเขาบอกว่าก็ได้เห็นสลิปแล้วได้เห็นแอปอะไรต่างนานาแล้ว
วันที่เจ็ดเราก็ไม่ได้เจอกันด้วยซ้ำไม่ได้มานวดอะไรกับเขาเลยเนี่ย
แล้วแล้วทีนี้คือยังไม่เชื่อเหรอว่าเขาไม่ได้เงินเก้าหมื่นไปจากคุณจิติจริง
แต่ถามว่าคนเงินหายครับมันไม่มีอะไรเหลือแล้วผมพูดแค่นี้แหละครับ
ชีวิตผมไม่เหลืออะไรแล้วครับตอนนี้ แล้วโอน
แล้ววันนั้นโอนค่าอะไรไปเก้าหมื่นไปโอนค่าอะไร
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับถ้าผมจำได้ผมก็ไล่ผมก็ไล่ถามทุกคนนะครับ

มันยังไงโอ้ยคนโอนเงินตั้งเก้าหมื่นนี่แสดงว่ามีเงินอยู่เยอะนะคุณจิติ
เงินในบัญชีอะครับมันมีอยู่แค่นั้นเองครับ อืม อืม

ปกติคุณจิติทำทำอะไรที่ไหนพอจะเล่าให้ฟังกันได้ไหมเราจะได้ช่วยกันไล่ว่า
ผมไม่ค่อยรู้หนังสือผมจบแค่ป หก เองผมบอกไว้ก่อนเลย
ไม่ใช่อายุอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่

มีครอบครัวแล้วทีนี้โอ้โหเงินหายไปเก้าหมื่นเลยทีนี้ก็เครียดเลยใช่ไหม

ผมยังไม่กล้าบอกเขาเลยครับยังรอเพราะเขาบอกให้รอภายใน
สามสิบวันนะฮะพอเมื่อวานนักข่าวมาถามบอก เหลืออีกสามอาทิตย์ผมก็ต้องรอครับ
ผมก็ต้องรออย่างเดียว ใครรอ ใคร

ธนาคารครับทางธนาคารกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ความไปครับ อ๋อไปหา
ไปหาธนาคารกับตำรวจว่าเราโอนเงินผิดเก้าหมื่นเขาบอกให้รอสามสิบวันตรวจสอบ

แล้วชื่อบัญชีที่ชื่อสุภาวดีที่เราโอนไปเก้าหมื่นอะรู้หรือยังว่าเขาเป็นใคร
ผมยังไม่รู้เลยครับ
จำไม่ได้เลยเหรอคุณจิติว่าไปไปทำอะไรไปซื้อของไปใช้บริการอะไรยังไง
จำไม่ได้เลยครับจำไม่ได้จริงครับ ถ้าผมจำได้ผม แต่ว่า
แต่ว่าตอนที่เขาโทรมาเขายืนยันนะคะ
ทีนี้ตอนที่ตอนที่กด กดบัญชีกดโอนเงินอะไรพวกนั้นก็จำไม่ได้เลยเหรอคุณจิติ
ใช่ครับจำไม่ได้จริงครับ ไม่

กดเงินมาใช้ครับ คือไม่มีเงินหาย
มาวันที่สิบถึงจะรู้พอรู้ปึ้งเนี่ยมุ่งมุ่งมาที่ทางน้ำเขาเลยเหรอ

คุยกับน้ำไหมน้ำเขาขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม ได้ครับได้ครับ
เอาเอาทางเอาทางเอาเอาน้ำมีอะไรถามคุณจิติเขาไหม
วันนั้นพี่ไม่ได้พูดดีเลยนะคะพี่พี่โทรมาพี่พูดว่า หนูเป็นผู้ ต้องหาเลยนะคะน้องน้องฟัง
พี่บอกว่าหนูโกงเงินพี่ไป ไม่ไม่ไม่พี่ น้ำฟังก่อนพี่ไม่ได้
พี่เนี่ยพี่เป็นอย่างนี้อีกแล้ววันนั้นก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
ที่พูดเขาไม่รับฟังอะไรเลยหนูก็อธิบายให้เขาฟังว่าหนูอะไม่ได้เจอเขา
เขาก็ยังพูดในสอนอว่าเจอหนูวันที่เจ็ดค่ะ เจอหนูวันที่เจ็ดแล้วก็บอกว่าโอนเงินให้
แล้วก็ไม่ได้พูดดีด้วยนะคะพี่บอกว่ากูโอนเงินให้มึง
กูจะโอนให้มึงเก้าร้อยแต่กูโอนให้มึงหมื่นนึงมึงต้องคืนเงินกู
ทำไมวันนั้นคุณจิติไม่คุยกับเขาดีดีอะคุณจิติ ใช่ค่ะหนูพูดดีดีแล้วด้วย
หนูบอกพี่ฟังหนูก่อนพี่ก็ไม่ฟังเขาบอกว่ามันคือเงินทั้งชีวิตของ
น้ำก็บอกทำไมไม่คุยกันดีดี ผมอาจจะใจร้อนไปหน่อยครับพี่ผมทำอะไรโดยไม่ไม่รู้สตินะ

ไม่ได้พูดแบบนี้นะ น้ำก็ฟังนะ อ้าวแล้วทำไมเป็นกับหนูคน เดียวล่ะคะ

ตั้งแต่วันที่พี่โทรผิดแล้วค่ะหนูได้พูดกับพี่แล้วว่า
โทษหนูดีดีตั้งแต่แรกก็จบ แต่พี่ไม่มีคำขอโทษแล้วพี่ก็ไม่ได้สำนึกด้วยค่ะ

ไม่ค่ะวันนั้นพี่ยังพูดกับหนูก่อนที่พี่จะออกขับรถออกไป
หนูบอกว่าให้พี่ไปสถานีตำรวจกับหนู
พี่พูดกับหนูว่ากูไม่ไปกูจะไปหาเงินเก้าหมื่น
แล้วหนูก็เลยถามว่าแล้วค่าโทรศัพท์จะซ่อมให้หนูยังไง
พี่บอกว่าเรื่องของมึงจัดการเอาเอง

ขอพังอะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมชดใช้ให้ได้ก็ได้

ถ้าดูในเพจหนูแจ้งอยู่แล้วว่าจอมันแตกด้านนอก

คุณจิติเขาบอกว่าเขาอยากขอโทษน้ำ
ขอโทษจริงครับผมอยากขอโทษจริงเกิดสิ่ง

ที่ไปแจ้งความไว้ที่สพคูคศเนี่ย

แจ้งใครแจ้งแจ้งกับน้ำหรือว่าแจ้งใคร
แจ้งเจ้าหน้าที่ครับตามที่สลิปเลยครับไม่ใช่แจ้งกับน้ำไม่ได้แจ้งชื่อน้ำครับ
ไม่ได้ไปแจ้งว่าน้ำเขาเป็นผู้ต้องหาคดีช่อกงช่อกงอะไรไม่ได้แจ้งนะ

แจ้งแค่เรื่องที่ว่าเราโอนเงินผิดแจ้งเรื่องแค่นั้น
อ่าทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นจิติคุณจิติเขาบอกว่าเขาอยากขอโทษน้ำ

จริงจริงอะ ในตอนที่เขาโทรมา หนูเข้าใจนะคะว่าเงินหายเก้าหมื่นอะ ยังเลย
หนูก็ยังบอกเขาว่าให้ขอโทษหนูสักคำเขาก็ตัดสายไปเลยค่ะ
คุณจิติคุณน้ำเขาบอกเขาไม่รับคำขอโทษ
มันต้อง ดำเนิน คดีตามกฎหมายค่ะเพราะว่าพี่ขอโทษ จริง
นะพี่น้ำน้ำเข้าใจพี่ว่าว่าพี่เนี่ยพี่
พี่หนูก็พูดกับพี่ในคลิปเหมือนกันว่าหนูเข้าใจนะว่าพี่เงินหายแต่พี่ต้องใจเย็น
ไม่ใช่ ว่าพี่เข้ามา ทำร้าย ร่างกายคนอื่น ก็คนไม่มีสติ น้ำ
เข้ามาทำร้าย โทรศัพท์ คนอื่นแล้ว พี่ก็ยังกล่าวหามาโดยตลอดเลยนะคะ พี่ไม่ได้ ทำร้ายร่างกายนะ

คุณจิติ พี่ขอโทษแล้วกันพี่ขอโทษพี่ขอโทษผม มันมันไม่ทันแล้วพี่ เอาเป็นแบบเดี๋ยว
เดี๋ยวผมผมเคลียร์ให้ต่อนะคุณจิติเอาเป็นว่าอย่างนี้ ครับ
คุณน้ำเขาไม่ขอรับคำขอโทษนะแล้วคุณจิติทราบหรือยังว่า
คุณน้ำเขาไปแจ้งความไว้ที่สอนอดอนเมือง ไม่ทราบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะเมื่อวานนี้คุณน้ำเขาไปแจ้งความที่สอนอดอนเมือง

คุณจิติเนี่ยมีสี่ข้อหาใช่ไหมน้ำ

มีข่มครูมีทำร้ายร่างกาย

แต่มันจะมีหมินอันนึงเพราะว่าเขากล่าวหาว่า
หนูกับเจ้าของบัญชีเนี่ยเหมือนประมาณว่าหนูอะรู้จักกับเจ้าของบัญชี
ก็มีเรื่องดูหมินหรือหมินประมาทนี่แหละ

เขาจะเรียกค่าเสียหายตรงนี้นะคุณจิติอาจจะเยียวยาชดใช้เขายังไงไหม
จะไปเจรจากับเขาที่ไหนไหมที่สอนอดอนเมือง
ได้ครับพี่แต่ว่าขอเป็นอย่างนี้เลยเพราะผมไม่มีกระตังเหลือแล้วตอนเนี้ย
ผมก็มีไม่เยอะ น้ำน้ำต้องเห็นใจพี่นะพี่ไม่มีตังค์เหลือแล้ว
พี่คะ วันนั้นน่ะ พี่ไม่น่าพูดคำนี้กับหนู
นะพี่พี่กราบน้ำพี่ก็ยอมให้มันจบกัน ไม่
มันคำกลับมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะพี่วันนั้นน่ะหนูมีเงินอยู่พันเจ็ด
แล้วหนูต้อง จ่ายค่า บ้าน แล้วก็ต้องจ่ายค่าส่วนกลาง น้องฟังนะพี่
แต่วันนั้นพี่ทำร้ายหนูทำโทรศัพท์หนูพัง
แล้วหนูก็ยัง ต้องมีหนี้นอกระบบที่หนูต้องจ่ายเขาวันนั้นก็เดี๋ยวพี่ก็
หนูต้องเอา เงิน ส่วนนั้นไปซ่อมโทรศัพท์ อ่าเดี๋ยวพี่ชดใช้ให้อ่า
แล้วแล้วหนูแล้วหนูโดนอะไรคะโดนตัดน้ำ
ค่าห้องก็ยังไม่ได้จ่าย และหนี้ก็ยังไม่ได้จ่ายเขา
แต่ว่าหนูยังคุยกับเขาได้พี่จะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
ว่าหนูจะต้องเห็นใจพี่ หนูไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ

เดี๋ยวลองฟังคุณจิติเขาหน่อยคุณจิติว่ามา
พันได้ไหม พี่ หยิบยืมเขาก่อนเพราะผมก็ไม่มีเงินแล้วตอนนี้ผมก็จะไปหยิบยืมเขา มา โอ้โห มี คุณจิตชดใช้ห้าพันนี่คุณจิติหมายถึงเรื่องอะไรบ้างห้าพันบาทมีเรื่องอะไร บ้างอะค่า โทรศัพท์ทุก เรื่องเลย มันก็ ต้อง ก็ก็ ก็ รวมทุกเรื่องนะครับค่า โทรศัพท์ค่าอะไรรวมทุกเรื่องเออผมก็มีเหลืออยู่แค่นั้นนะครับผมก็เหลือแค่นั้นจริงๆ อ่าคุณนะ น้ำว่ายังไงถ้าเขาบอกเขาพร้อม

ค่าโทรศัพท์อะหนูรับได้พันสามแต่อย่างอื่นข้อหาอย่างอื่น
หนูว่าตามกฎหมายค่ะ คือจะ มาอ้างว่าตัวเองขาดสติน้ำพี่ขอ
ไม่ได้นะคะพี่ น้ำน้ำช่วยพี่หน่อยเถอะพี่ขอ
พี่หนูว่าเป็นคนเสียหายนะคะจะมาขอร้องอะไร
ตามกฎหมายนี่คือยังไงน้ำหมายถึงว่าน้ำน้ำจะเรียกเท่าไหร่
ว่าดำเนินคดี เดี๋ยวไปตกลงกันที่หลังค่ะ
ตกลงกันที่สอนอดอนเมืองว่าอย่างนั้นเถอะ
พี่ต้องเข้าใจด้วยนะว่า เมื่อวานเนี้ยพี่จะมานั่งร้องไห้คนเดียวไม่ได้หรอก
เมื่อวานเนี้ย ลูกหนูดูข่าวลูกหนูยังพูดเลยว่า
เขาอะทำร้ายแม่หนูทำไม มันมันเป็นความรู้สึกของเด็กคนนึงอะ
พี่ต้องมาดูว่าดูข่าวแม่ตัวเองอะโดนทำร้ายอะ
แล้วหนูไม่ได้โอนเงินผิด แล้วหนูต้องมานั่งอธิบายกับลูกว่า
อย่าไปโกรธเขาเพราะว่าแม่ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทั้งที่ลูกหนูบอกว่ามันน่าจะโดนทำร้ายร่างกายคืนด้วยซ้ำ
พี่ทำร้ายจิตใจเด็กคนนึงที่ต้องมาดูข่าวแม่ตัวเองโดนทำร้ายอะ
มาขอร้องอะไรอีก พี่บอกว่าพี่ต้องการความแบบ
เหมือนพี่บอกว่าพี่โทรหาทุกคนแต่พี่บอกว่าทุกคนพี่ไม่ได้พูดจา
กับกับเขาแบบนี้เลยแล้วพี่ก็ยังพูดหาว่าหนูเนี่ย
สมรู้ร่วมคิดกับผู้หญิงคนนั้นเลยวางแผนมาหลอกเงินพี่
อย่างนั้นเลยนะ อันนี้มันก็ไม่ใช่นะคะ
หนูว่าเสียหายทั้งนั้นอะพี่ อันนี้พี่เขาต้องขอโทษนะ
ก็พี่บอกแล้วพี่ไม่ได้โทรมาขอโทษพี่บล็อกไลน์หนูไปเลยด้วยซ้ำ
คุณจิติ ไม่เป็นไรคุณจิติ เอา ผมจะเปิดไลน์อยู่ โทรไป
ผมผมสรุปให้อย่างนี้นะคุณจิตินะ อ้าวคำขอโทษของคุณจิติ
คุณน้ำไม่รับคำขอโทษ เพราะเขาบอกเขาก็เจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกินใช่ค่ะ
ลูกเต้าเขาเห็นข่าวของเขาเนี่ยเขาก็โอ้โห เสียความรู้สึกแล้วก็สภาพจิตใจย่ำแย่ไปหมด
ไหนจะเรื่องทรัพย์สินเขาเสียหายสามสี่วันที่ผ่านมาไม่ได้ทำมาหากินเลยที่ทำงานเนี่ย
เสียรายได้ด้วยเรื่องค่าชดใช้เยียวยาไปคุยกันที่โรงพัก
เพราะเขาแจ้งความที่สอนอดอนเมืองแล้ว จะเป็นเรื่องค่าโทรศัพท์หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ใช่ค่ะ ครับ
ทีนี้ที่คุณจิติบอกว่าพร้อมที่ห้าพันบาทจะชดใช้เยียวยากับเขาเนี่ย
เอาอย่างนี้คุณจิตินัดเจอกันเมื่อไหร่ เพราะเขาบอกความจริงเมื่อวานคุณจิติก็
นัดไว้ว่าจะมาเจอเขาก็ไม่มาเนี่ยวันนี้เพิ่งได้คุยกันเนี่ยในรายการเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ย
คุณจิติพร้อมเจอกันเมื่อไหร่ว่ามา แล้วแต่น้ำเลยครับ น้ำอยากเจอกันเมื่อไหร่
อยากให้พี่ทนายไปด้วยเพราะหนูไม่รู้ข้อกฎหมายเลย เดี๋ยวต้องให้ทนายรณรงค์ช่วยหน่อย
พรุ่งนี้กี่โมงเอาสัญญาต่อหน้าประชาชนนะต่อหน้าประชาคมทนายรณรงค์ว่างหรือเปล่า
พรุ่งนี้ไม่รู้ เดี๋ยวให้นัดให้ได้ก่อนเดี๋ยวหายอีก เอาเอาคุณจิตติเอา
คุณจิติ ว่ายังไงนะคุณจิติอย่าเพิ่งร้องไห้เอาค่อยค่อยคุยใจเย็น
เราลูกผู้ชายสามสิบเก้าแล้วเราค่อยคุยตั้งสติ
พรุ่งนี้กี่โมงคุณจิติพรุ่งนี้กี่โมงดีสอนอดอนเมือง
เอาแล้วแต่น้ำ สิบ ตอนเช้าก็ได้ค่ะพี่ สักสิบโมงก็ได้ค่ะ เอากี่โมงเช้า
โมงเช้าสอนอดอนเมืองได้ไหมคุณจิติ ได้ครับ
คุณจิติแล้วเดี๋ยวเจอกับน้ำพรุ่งนี้
ทนายรณรงค์เดี๋ยวจะไปช่วยดูแลแล้วก็ไปเจรจากลายเกลี่ยให้ด้วย
คุณต้องมานะ ต้องมานะสัญญาต่อหน้าประชาชนประชาคมแล้ว
นี่คุณจบเลยนะชีวิตคุณหลังจากนี้นะครับครับ
คือถ้าเกิดว่าเขาไม่มาจะเกิดอะไรขึ้นทนายรณรงค์
คุณมาเนี่ยคุณยังมีทางออกให้ปัญหาชีวิตคุณนะ
ไปไหนใช่ไหม นะถือสายรอแป๊บเดียวนะอย่าเพิ่งวางสายนะผม ครับ
ขอพักโฆษณาแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับท่านผู้ชมครับ

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับกลับมาคุยกันต่อนะฮะคุณ
จิติยังอยู่นะครับคุณจิติครับครับอ่าคุณจิติตั้งใจฟังนะด้วย
เวลาที่จำกัดในช่วงที่เหลืออยู่เมื่อสักครู่นี้ผมนั่งคุย
กับทางน้ำเขาแล้วทนายรณรงค์ก็ฟังอยู่คุณน้ำบอกว่าอย่างนี้สี่วัน
ที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามวันนี้ด้วย คุณ ครับ
น้ำบอกปกติเขาทำงานเนี่ยรายได้เขาเฉลี่ยวันละพันห้า สี่วัน
ก็หกพัน บวกกับค่าโทรศัพท์ที่ซ่อมไปเองอีกพันสามเป็นเจ็ดพัน
นี่คือค่าเสียหายเบื้องต้นที่อยากนัดเจอเจรจาพรุ่งนี้ เจ็ดพัน
เรานัดกันสิบโมงพรุ่งนี้นะที่สอนอดอนเมืองใช่ไหมน้ำ ใช่ค่ะ
ทนายลองลองคุยอะไรกับคุณจิติหน่อยว่าเขาจะโอเคไหมเจ็ดพันสาม
อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าที่นั่งกันอยู่เนี่ยไม่ได้เอาคุณมาฆ่า
ในรายการทีวีนะ พยายามหาทางออกช่วยตัวคุณและครอบครัวคุณเออ
อยู่ คือส่วนหนึ่งเราต้องยอมรับว่าเราไปทำร้ายเขาเนี่ยเรา
ไม่ได้เจตนาที่จะไปทำแบบนั้นอันนี้รู้แต่คุณต้องแก้ไข
ต้องรับผิดชอบเขาด้วย เบื้องต้นเลยเขามีความเสียหายเกิด
ขึ้นแล้ว เจ็ดพันสามร้อย บาท คุณต้องไปดิ้นรนขนขวายมาให้เขา ไม่งั้น
เนี่ยถ้าเขาไม่ยอมหรือเขาพ้นจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ย เขา
ดำเนินคดีถึงที่สุดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวคุณต้องไปประกันตัวอีก
ซึ่งเป็นเงินอีกหลายหมื่นนะ ต้องต้องประกันตัวต้องประกันตัวสู้
คดีนะทำร้ายร่างกายเนี่ยคุณอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย
นะคุณด่าเขาเนี่ยมันยังไม่หนักถ้าคุณไปทำร้ายร่างกาย
เขานะ ผมรู้ว่าคุณจะเสียใจจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่
คุณต้องพร้อมรับผิดชอบสิ่งที่คุณทำลงไปด้วย ก่อนที่
มันจะไปยิ่งกว่านี้ ส่วนเงินที่โอนไปเนี่ยไปเข้าบัญชี
ใครเพราะเหตุผลอะไรเนี่ยถ้าคุณบอกคุณจำไม่ได้เลย
ผมว่าก็แปลกแล้ว เป็นเรื่องที่ ตำรวจเขาต้องไปสืบสวน ผม ยังไม่ได้
กันเอาเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเงินโอนแต่เบื้อง
ผมแนะนำอย่างหนึ่งถ้าคุณโอนเงินเข้าบัญชีผิด
แล้วคนที่โอนเข้าบัญชีผิดเขาเอาไปใช้คุณก็ดำเนิน
คดีเขาฐานยักยอกทรัพย์เดี๋ยวตำรวจก็ออกหมายเรียกให้
ทางเจ้าของบัญชีมาที่โรงพักเอง ซึ่งใช้ระยะเวลา
หลายวันไม่ได้ไวอยู่แล้วแต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมา
บังคับใครแบบนี้ คุณคุณจิติเจ็ดพันสามโอเคไหม
ถ้าเกิดน้ำเขาเรียกเจ็ดพันสามเนี่ย ได้ครับเดี๋ยวผมไปหายืมคนอื่นก่อน
ครับ อ่าตกลงเจ็ดพันสามได้นะ ครับ จะได้ไม่ต้องแบบ
โอ้โหไปต่อเนื่องคดียาวนานอันนี้เราเจรจากันแค่
ตรงนี้นะยังไงต้องไปต่อหน้าพนักงานสอบสวนวันพรุ่ง
นี้นะฮะสอนอดอนเมืองนะครับสิบโมง คุณต้องมานะ ถ้าไม่มา
เกิดอะไรขึ้นทนายรณรงค์ ถ้าคุณไม่มาเนี่ย ผมไม่ได้อยู่
ด้วยแล้ว แล้วทางฝ่ายผู้หญิงเขาเอาเรื่องคุณ อืม
เต็มที่แน่ ครับครับ เพราะว่าเขาไปแจ้งความแล้ว
แล้วเดี๋ยวคุณจะเสียประวัตินะมีประวัติติดตัวนะ
ผมบอกคุณก่อนนะ ครับครับ คุณคุณจิตติผมถามจริงๆ
ว่าจำไม่ได้จริงเลยเหรอว่าเราโอนเงินตั้งเก้า
หมื่นเอาไปเอาไปทำอะไรอะจำไม่ได้จริงจริงครับจำ
ไม่ได้จริงครับถ้าผมจำได้ผมก็ต้องไล่คนคน
คนที่ผมโอนผิดไปให้ไปแล้วครับอันนี้ผมจำ
ไม่ได้จริงครับ ผมผมขออนุญาตนะอย่าว่าผมนะผมอัน
ผมถามพอดีมีท่านผู้ชมก็ก็ถามมาด้วยในในเพจ
ไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวีนะ ไปเล่นพนันบอล
พนันออนไลน์แล้วไปโอนผิดอะไรยังไงหรือเปล่าไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ดีดีมันโอนผิดได้
ยังไงไปเก้าหมื่นบาทไปชื่อของบุคคลอื่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับ
เอ้าสุดท้ายเดี๋ยวเวลาจะหมด มีอะไรคุยกับคุณน้ำหน่อยก่อน
ไปเพราะพี่ขาดสติจริงจริงผมพี่ก็ไม่รู้พี่จะไปหาทางไหนแล้ว
พี่ก็หมดแล้วเหมือนกันพี่ขอโทษด้วย
คุณน้ำมีอะไร ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ คุณน้ำมีอะไรฝากบอกก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้
กับพี่ตลอดตั้งแต่คุยแรกแรกตั้งแต่ยังไม่เกิดเหตุด้วยซ้ำว่า
ให้พูดจาดีก่อนคิดดีว่าโอนเงินให้ใคร
พี่บอกว่าให้หนูแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ทำทุกอย่างแล้วที่มันจะสามารถยืนยันว่าเป็นหนู
แต่พี่ก็ยังยืนยันว่าใช่ คุณน้ำผมผมถามหน่อยเดียวเดี๋ยวเวลาจะหมดเดี๋ยว คนจะหาว่าโอ้โหไม่เห็นใจเขาเลย
ไม่มีเงินสดหาไม่ได้ไม่ทันเจ็ดพันสามเนี่ยเขาผ่อนเขาแบ่งอะไรนะอันนี้ผมถามแทนเฉยนะ
อันนี้หนูจะบอกว่าไอ้เจ็ดพันสามเนี่ยมันคือค่าเสียหายที่มันเกิดขึ้น
แต่ถ้าในคดีที่มันไปอะไรอย่างนี้คือมันผ่อนใจได้พี่

พรุ่งนี้ไปคุยกันนะคุณจิตินะหาได้ไม่ได้มากน้อยยังไง
ทนายรณรงค์อันนี้เขาสามารถเจรจากลายเกลี่ยกันได้ใช่ไหม
คือเบื้องต้นเขาเยียวยามาก่อน เจ็ดพันสามร้อย บาท

ถ้าประสงค์จะดูแลเขาจริงๆนะครับ
แต่ผมแนะนำนะ ไม่ใช่หายนะพรุ่งนี้
หายรอบหลังรณรงค์ไม่ไปด้วยเนี่ยเขาดำเนินคดีถึงที่สุดนะ
สัญญาลูกผู้ชายนะคุณจิตินะครับ ครับ อะ

จะได้ฟังกันทุกฝ่ายเลยขอบคุณคุณจิติด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณน้ำนะฮะขอบคุณทนายรณรงค์นะครับครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมิครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี